ไปดูเรื่องนี้ดีกว่าพิธีกรรมเดินเวียนรอบศพเคยเห็นไหม
ก่อนที่จะทำพิธีชาพนักกิจครับ
โอ้โห พิธีกรรมแบบนี้เอาจริงนะ

เดินเวียนรอบศพที่อำเภอคุขันจังหวัดศรีสะเกดฮะ
เป็นพิธีกรรมที่จัดขึ้นในภาคอีสานของเขา
เพื่อทำการอำลาร่างกายของผู้วายชน

วิธีการนะคนที่ทำเนี่ยก็คือสับปะเรอ
จะสวมชุดให้กับคนตายแบบกลับด้าน
แล้วนั่นดูสิจุดทูปเสร็จแล้วทำไง
เดินถอยหลังเวียนด้านซ้ายหนึ่งรอบ
แล้วเดินปกติเวียนด้านขวาสามรอบ
เพื่อเป็นการอำลาร่างกายครั้งสุดท้าย
ก่อนที่จะทำการชาปนกิจศพนั่นเอง

ถือว่าเป็นพิธีกรรมที่ไม่เคยเห็นจริง

ก็แต่ละพื้นที่เขาจะมีพิธีกรรมที่แตกต่างกันออกไป
ยังไงซะขอแสดงความเสียใจกับญาติของผู้วายชนกันก่อน
และพิธีกรรมแบบนี้เอามาให้ดูกันเพราะมันหาดูได้ยากจริง
ค่ะแม้ว่าดิฉันเป็นคนศรีสะเกดเอง
แต่คนละอำเภอก็ไม่เห็นว่ามีพิธีกรรมแบบนี้นะ